เพราะหนุ่มคนนี้เป็นนุ่มสายเขียวคุณผู้ชม

พร้อมกัญชาของกลางอุปกรณ์การเสพ
พอโดนจับกลุ่มนำตัวมา

สวัสดีครับวันนี้เรามาจะพูดถึงต้นกัญชา ใช่
ต้นกัญชาหลายต้นที่ตำรวจจับมา

สมุนไพร ต้นกัญชาของประเทศไทยอะ

เขาไว้ใช้ทำเงินและใช้เป็นยา

แต่คนไทยอะบางคนอะยังโง่เหมือนเลย
แล้วก็ยิ้มอารมณ์ดีสูบเข้าไปแล้วก็ฟิ้ง
เดินเข้ามาเจอเธอแล้วก็ปิ๊งหันหน้าเธอไป

ตัวเขาเองยังบอกเลยว่าใช้ไว้รักษา
รักษานะ แต่ เออ

เออยังจะแรปให้ฟังกันอยู่เลยดูสิ
นะฮะเออคือก็เข้าใจแหละว่ามันส่วนหนึ่งเขาก็เอาเป็นยาแหละเนอะ
แต่ไอ้การปลูกแบบนี้มันเยอะมันกลายเป็นของผิดกฎหมาย

นายคนนี้ชื่อว่าในโน้ตนายตะกะผาสุกอายุยี่สิบหกปีครับ
ถูกเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการข่าวกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสาม
ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจับได้ที่บ้านพักในตำบลควนลังที่หาดใหญ่สงขรา
โอ้โหกัญชาแห้งสองถุงนะสิบแปดจุดห้ากรัม
อุปกรณ์การเสพนะฮะเจ้าตัวก็คือยังเสพมาหมาดอะ
เดี๋ยวกัญชาแห้งเนี่ยเขาไม่ได้มีไว้รักษา
ยังเจ็บมาหมาดเพราะยังอารมณ์ดีอยู่เลยนะ
ตามที่เขาแรปให้ฟังเขายังฟินยังยิ้มอยู่เลยเนี่ยนะฮะ
จากการสอบสวนก็บอกว่านี่ผมซื้อกัญชามาจากเฟซบุ๊ค
ของผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าวรรณชัยนะฮะ
เขาก็เจ้าหน้าที่เนี่ยอยากให้นายตะกะติดต่อ
ที่เห็นโทรศัพท์เนี่ยคือให้นายตะการเนี่ย
ล่อซื้อนายวรรณชัยอีกทีนึงที่ขายผ่านทางเฟซบุ๊ก
สุดท้ายนายวรรณชัยยอมขายให้แต่บอกว่าตอนนี้
เหลือแค่ครึ่งกิโลนะเอาแล้วเอาเปล่าถ้าเกิดเอาสี่พันนะ
เขารอซื้อกันอยู่ซึ่งนายวรรณชัยไม่รู้นะว่า
นายตะกะเนี่ยให้ให้ตำรวจให้นายตะกะเป็นสายล่อซื้อไปแล้วนะฮะ
ตำรวจก็อะตะกะนัดส่งมอบสิ
ไปนัดส่งมอบที่คอนโดที่ตำบลคอหงซิ
สุดท้ายตำรวจก็วางแผนล่อซื้อ
แล้วก็รวบตัวนายวรรณชัยได้อีกคนนึง

แรปเก่งนักใช่ไหมไปล่อซื้อต้นทางมาซิ
วรรณชัยโดนอีกคนนึงพร้อมกัญชาเจ็ดร้อยสี่สิบกรัมที่ล่อซื้อมาได้
ก็นำตัวนายวรชัยไปตรวจค้นที่ห้องพัก
ก็ไปเจอกัญชาอีกสามก้อนน้ำหนักหกสิบเจ็ดกรัม
กัญชาสดอีกสิบหกกรัมนะครับ
รวมทั้งกัญชาที่กำลังปลูกในกระถางอีกหกต้น

สูงสักสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเซนก็แล้วแต่ขนาดของต้น
ปลูกอย่างสบายใจแล้วก็มีเขียงมีบ้องกัญชาเต็มในห้องไปหมดเลย

ตัวเขาก็สารภาพว่าขายกัญชามาแล้วสองเดือน
สั่งซื้อจากเพื่อนในกรุงเทพมาอีกทอดหนึ่ง
ครั้งหนึ่งก็ครึ่งกิโลมาแบ่งขายขีดละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย บาท
สุดท้ายก็ถูกตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมาย
ในข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทห้าก็คือกัญชา
ไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย
ตัววรรณชัยก็ถูกดำเนินเพิ่มเติมอีกหนึ่งคดี
ก็คือผลิตยาเสพติดเพราะเขาทำเองปลูกเองแล้วก็ส่งขายเองด้วย ขายด้วย

ถึงแม้เขาจะปลดล็อกแล้วนะคะสำหรับกัญชา

ก็ต้องไปดูข้อกำหนดเขาด้วยว่ามีได้เท่าไหร่ยังไง
มากเกินไปเนี่ยถูกจับนะคะแล้วเคลิ้มขนาดนี้เนี่ยไม่รอดนะคะ ใช่ครับ